วันนี้เป็นวันแรกของวันหยุดยาวสี่วันนะฮะสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม

ฮันแน่ รู้นะว่าจะพูดอะไรจะบอกอะไร ฮันแน่

พูดอย่างนี้ได้ยินไหมจะบอกเอง

บอกดังไม่ได้ถ้าไปที่นี่ต้องกระซิบ

ให้คุณผู้ชมไปต่อแถวกระซิบกันหน่อย

ที่วัดทรงเสวยกระซิบใครคุณ

ส้มฉุนเอ้ย เอ๊ะผมกระซิบเล่าข่าวแบบนี้

อำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาธ

กราบไหว้บูชาไปต่อคิว

ไอ้ส้มฉุนแน่นสาลาเลยนะฮะ

หลายคนอยากจะรู้ประวัติไอ้ส้มฉุน

ส้มฉุนจริงแล้วเคยเป็นลูกศิษย์วัด
จมน้ำตายเมื่อหลายสิบปีก่อน

คุณนะผูกพันกับวัด

ทีนี้ก็มีการสร้างรูปปั้นไอ้ส้มฉุนขึ้น

และไอ้ส้มฉุนก็ให้โชคให้ลาบ

ทีนี้ล่ะครับข่าวมันลือสะพัดไป

นอกจากมากระซิบข้างหูไอ้ส้มฉุนแล้ว

จะกลับไปเสี่ยงโชคสำหรับงวดวันพุธหน้า

ก็ถือว่าเป็นงวดสุดท้าย

งวดสุดท้ายแบบนี้มันน่าลุ้นจริงนะฮะ

เลขสวยด้วยเลขเบิ้ลด้วยนะฮะ

นี่นะฮะไปอีกที่หนึ่งครับ

บรรยากาศภายในวัดอุทุมพระรารามนะฮะ

เข้าร่วมพิธีถวายสังขทานและขอขมากรรม

เมื่อเช้านี้เองนะคุณนะนะครับ

โดยมีการนำกล้วยน้ำว้าดิบน้ำตาลทราย
น้ำหวานโดยเฉพาะน้ำหวานสีแดง

ซึ่งชาวบ้านเชื่อว่าจะช่วยหนุนดวงชะตา

จากนั้นชาวบ้านก็ต่อแถวเข้ารับ
ผ้ายันพ่อขุนช้างมหาเศรษฐี

ท่านนำมาแจก แล้วก็บางคน
ก็ไหว้ขอพรจากรูปหล่อหลวงพ่อ

ขอเลขเด็ดนำไปเสี่ยงโชค

เพียง ขอให้สมหวังทุกประการนะ
หวังนะครับ ครับ